กรณีหญิงสาววัย สามสิบสี่ ปีที่เข้าไป ร้องเรียนกับกองปราบรามให้ช่วยตามหาอดีตสามีที่หายตัวไปตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ
โดยเป็นการหายตัวไปอย่างมีเงื่อนงำนั้นล่าสุดตามพบแล้วนะครับ
แต่ปรากฏว่าเป็นศพไร้ญาติอยู่ที่โรงพยาบาลสุริราชซึ่งผลการชนะสูตรระบุว่าเสียชีวิต
เนื่องจากหลอดเลือดหัวใจตีบและหัวใจวายเฉียบพลันซึ่งญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการตาย

เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานางสาวปวริศาอภินันท์รัตนกุลอายุ สามสิบสี่ ปี
พบพนักงานสอบสวนกองกำกับการหนึ่งกองปราบปรามให้ช่วยติดตามหาตัวในวันชาติอภินันท์รัตนกุลอายุ สี่สิบสี่ ปีอดีตสามี
หลังหายตัวไปจากห้องพัก
ตอนแรกครอบครัวสันนิษฐานว่าอาจมีสาเหตุมาจากการเล่นพนันออนไลน์
พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าเพื่อนรายหนึ่งไม่ยอมเข้าให้ปากคำกับตำรวจกระทั่งถูกออกหมายเรียก
ล่าสุดรับแจ้งจากตำรวจว่าพบศพนายวันชาติแล้วอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราช
โดยได้รับข้อมูลจากทางโรงพยาบาลว่าเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
มีผู้พบร่างของนายวัญชาตินอนหมดสติอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อภายในซอยท่าดินแดง ห้า
ซึ่งอยู่ห่างจากที่พักของนายวัญชาติประมาณสองร้อยเมตร
จึงช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
เมื่อช่วงบ่ายวันนี้นางสาวปวริศาและญาติเข้าไปขอดูศพที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราช
พร้อมยืนยันว่าเป็นร่างอดีตสามี
ด้านผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ระบุสาเหตุการตายว่า
หลอดเลือดหัวใจตีบหัวใจวายเฉียบพลัน
ดูจากภาพตอนเสียชีวิตแล้วก็ไม่ได้ติดใจ
ก็ปล่อยให้ตำรวจเขาสรุปสำนวนคดี
ตำรวจโทรบอกค่ะ บอกว่าพบศพไร้ญาติ บอกว่าไง
มีเขาเรียกว่าอะไรนะรอย สักตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างนี้
พอมันเข้าข่ายครับคล้ายครับคาเราก็เลยมาดู
ก็สรุปว่าเป็นเขาแต่ตอนแรกก็ ติดใจเนอะ
เพราะว่าเราไม่รู้จะคาดเดายังไงเราก็เลยพุ่งประเด็นไปทางนั้น
ส่วนพี่ชายของนายวัญชาติยังอยู่ในอาการเสียใจ
หลังสูญเสียน้องชายอันเป็นที่รัก
ขณะที่ญาติไม่ติดใจสาเหตุการตาย
เนื่องจากร่างกายไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย

จากนั้นนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดประดู่ต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน